เรื่องนี้บ้างดีกว่าฮือฮากันพอสมควรที่ชนบุรีค่ะ
มีคนเขาไปขอโชคจากสุสาน
เฮ้ยทำได้หรือเปล่าไปดูกัน

โอ้โห คุณมาถามคนใจป๊อตและตาขาวอย่างผม ไปเข้าไปที่สุสาน
คุณก็ได้คำตอบว่าไม่ผมไม่ไปแน่นอนครับ

แต่ว่าเขามีคนที่เขาใจกล้านะคะ
ไปที่มูลนิธิสุสานไตรคุณธรรมตะบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
บุกเข้ามาเลยมางัดหลุมศพที่สามทับสี่สิบ

แต่หลุมที่สามทับสี่สิบเอ็ดข้างกันมีศพอยู่
ฝาโลงที่เป็นปูนซีเมนเนี่ยถูกเปิดออกมาแล้วใกล้กันยังพบทูบและกระดาษม้วนเนี่ยค่ะ
เขียนเลขเอาไว้เพื่อขอด้วย
ไปถามเจ้าหน้าที่ดูแลสุสานก็คือนายเด่นธรรมโวหารนะ
เขาบอกว่ามีรถเก๋งสองคันเนี่ยวิ่งเข้ามาเข้ามาจอดปุ๊บ
เขาก็เดินมาดูแล้วก็ตะโกนถามว่ามาทำอะไรมาขุดศพเหรอ
ได้ยินดังนั้นก็ได้ยินเสียงปึ้งเหมือนทิ้งฝาปูน
แล้วคนที่ขับรถเก่งมาสองคันเนี่ยก็ขับรถพุ่งออกไปเกือบจะชนพี่เขาเลยอะ

ใช่ค่ะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องปกติแล้วไง
เจ้าหน้าที่ดูแลสุสานก็เลยฝากไปบอกถึงคนที่ชอบการเสี่ยงโชค
บอกว่าอย่าทำแบบนี้เพราะหลุมศพมีปูนโบกอยู่อะ
คือถ้าคุณมางัดแงะก็ถือว่าผิดกฎหมายเป็นการบุกลุกอย่างหนึ่ง
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะตรวจสอบดูว่าศพหายด้วยไหม
ถ้าหายก็คงต้องแจ้งความเข้าสู่กระบวนการต่อไป
ก็ต้องส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปตอนกลางคืนดีไหม

ก็ไปเจอกับพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสุสานแล้วค่ะ
เขาก็บอกเหมือนกันว่าอย่าทำแบบนี้นะ

แล้วก็เขาก็จะมา ขอหวยตอนวันก็

แต่นี่พฤติกรรมคือไม่แจ้งเจ้าหน้าที่

แล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่เรียกก็ไม่จอดครับ

จะได้ได้สมหวังกันทุกคนครับ
โอ้เข้าใจตรงกันนะ

จะไปไปได้แนะนำให้ไปกลางวัน

ถูกต้องมากลางค่ำกลางคืนแอบแอบลักลอบมา

คนหรือเปล่า เดี๋ยว

ใช่แล้วเนี่ยค่ะตอนที่นักข่าวเราไปสอบถามพี่คุณที่ดูแลสุสานเนี่ย
เห็นจะเลยว่ามีคนเข้ามาขอโชคลาภจากสุสาน

จดปุ๊บแล้วก็ไปหาซื้อสลากตรงนั้นเลย

One stop service ใช่ค่ะถ้าพูดถึงสุสานไตรคุณธรรมแห่งนี้นะคะ
ก็มีหลุมศพรายญาติกว่าห้าพันหลุม
เคยมีคนเอาอาหารมาเลี้ยงเอาหนังมาฉายโด่งดังไปแล้วทั่วประเทศ
ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับศพรายญาติก็ได้กุศลอีกแบบหนึ่ง

สิบแปดหลุมก็เดินเหนื่อยพอแล้วนะ
เดี๋ยวคุณจะได้ลงหลุมอยู่นี่เนี่ย
มีโอกาสถ้ามีความเชื่อด้านนี้
ก็ลองไปกันดูแต่ไปในทางที่ถูกต้องนะ
บอกเจ้าหน้าที่เขาด้วย ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสะบัดข่าว ครับ มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และ